ส่วนไฮไลท์ไทยลีกสองเมื่อวานนี้พูดถึงกันสนั่นในโซเชียลเลยครับ
กับจังหวะที่นพพลผลอุดมนะครับนักเตะของอุดรธานี เอฟ ซี นะครับ
อาศัยจังหวะฉวยโอกาสเล่นเร็วแล้วเนี่ยนะครับ ยิงไกลจากครึ่งสนาม
ทำเอาพิสารดอกไม้แก้วในทวารอุทัยธานีเนี่ยไม่ทันตั้งตัว
แล้วเข้าไปเลยนะครับจังหวะนี้ประตูนี้เนี่ย
ช่วยให้ทางอุทัยธานีขออภัยช่วยให้อุดรธานีนะครับ
เอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งในท้ายที่สุดนะครับแล้วก็ประตูนี้สำคัญตรงที่
ทำให้อุดรธานีรอดจากการตกชั้นด้วยนะครับถือว่ายิงได้สวย
แล้วทำให้พิสารเอง ที่ไม่ได้ ตั้งตัวอยู่แล้วเนี่ย เสียเหลี่ยมไปเลย ประตูแห่งฤดูกาลได้เหมือนกันครับลูกนี้แหมน้ำหนัก
กับจังหวะนี้นะครับนพพลก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ค้าแข้งบน
ลีกสูงสุดกับ ที โอ ที เอส ซี มาแล้วนะครับแล้วก็โลดแล่นในลีกพระรองครับ